ที่หลายคนบอกว่าจะไปต่อหรือจะพอแค่นี้
สรุปพลเอกประยุทธ์ลาออกจากรวมไทยสร้างชาติ
และขอวางมือจากการเมืองด้วย

พอเสร็จสิ้นการประชุมเนี่ยพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมก็เดินลงมาแถลงข่าว

ท่านถอนหายใจมีอะไรหรือเปล่า

วันนี้ฟ้าแจ่มใสสว่างสวยงาม
ก็เลยถอนหายใจแรง

ฟ้าหลังฝนมีอะไรดีเกิดขึ้นหรือเปล่า

เรื่องการเมืองเรื่องของกระบวนการและกฎหมายรัฐธรรมนูล

วันนี้เป็นเรื่องการประชุมคอรมอตามปกติ
ต้องขอขอบคุณรัฐมนตรีที่มาร่วมประชุม

ส่วนใหญ่เป็นเรื่องการทบทวนตรงนั้นตรงนี้เข้ามา
แล้วก็หาวิธีการที่เหมาะสมในการบริหารราชการ

วันนี้ก็เป็นเรื่องของการประชุมปกติ

ส่วนใหญ่เรื่องการทบทวนตรงโน้นตรงนี้มา
แล้วก็หาวิธีการที่เหมาะสมในการบริหารราชการ

ไปตามกฎหมายนะจ๊ะเนาะโอเคนะ
ถือว่า นิ่งๆเงียบๆหลังจากให้สัมภาษณ์สื่อไปแป๊บเดียวสบายๆนะ
ลุงตู่ประกาศลาออกจากรวมไทยสร้างชาติ
และขอวางมือทางการเมือง
ขอขอบคุณ สี่จุดเจ็ด ล้านเสียงที่ทำให้พรรค
ได้รับการเลือกเป็นพักอันดับสามนี่ค่ะ
พ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยที่เคารพรัก
และสมาชิกพรรครวมไทยสร้างชาติทุกท่าน
ผมต้องขอขอบคุณเป็นอย่างยิ่งไม่ทันแล้วอ่านในนี้แล้วกันนะคะ
เอาเป็นว่าพลเอกประยุทธ์ก็คือประกาศลาออก
ให้สมาชิกพักเนี่ยทำการเมือง

คะแนนเป็นพักอันดับสามนะคะ
ซึ่งพลเอกประยุทธ์เนี่ยก็บอกชัดเจนเลย
ว่าขอลาออกและวางมือจากการเมืองแล้ว
ถือว่าคะแนนเสียงทั้งหมดได้สอสอมาสามสิบหกคนเนี่ย

สำหรับพักการเมืองที่เพิ่งจัดตั้งขึ้นใหม่
ที่ตัดสินใจเข้ามาเป็นสมาชิกพักรวมไทยสร้างชาติ
เพราะอยากจะร่วมสร้างพักรวมไทยสร้างชาติ

มีอุดมการที่แข็งแกร่งมีความรักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์
แล้วก็เป็นหลักให้กับบ้านเมืองต่อไปในอนาคต

พบปะพี่น้องประชาชนทั่วประเทศ

สัมผัสได้ถึงความเข้าใจความเห็นอกเห็นใจ

เชื่อว่าทุกท่านทราบดีว่าตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา เก้า ปีเศษ

ปีเศษในฐานะนายกรัฐมนตรี
ได้ทำงานอย่างมุ่งมั่นทุ่มเทอย่างเต็มกำลัง
เพื่อปกป้องรักษาชาติศาสนาพระมหากษัตริย์
และประโยชน์ของประชาชนอันเป็นที่รักยิ่ง
สิ่งเหล่านี้กำลังผลิดอกออกผลให้กับประเทศชาติโดยส่วนรวม
ก็พยายามที่จะทำให้ประเทศชาติแข็งแกร่งในทุกด้าน
มนตรีนะคะ อืม ทิ้งท้ายบอกว่าก็มีการระมัดระวังเรื่องการใช้จ่ายงบประมาณซึ่งเป็นภาษี อืม
นให้ถูกต้องตามระเบียบกฎหมายวินัยการเงินการคลังมาโดยตลอด และ อืม อืมนี่ท่านบอกว่า รู้สึก ซาบซึ้งแล้วก็เป็นประสบการณ์ที่ผมจะไม่มีวันลืมนี่

แต่มันนี่เนอะมันอีกไม่กี่วันก็จะ

แต่เหมือนทุกอย่างมันมาอัดอยู่ในช่วง สัปดาห์นี้เลย

จากพลเอกประยุทธ์ประกาศลาออกแล้ว

ใช่ก่อนหน้านี้เหมือนที่พี่มดบอกว่าจะลาออกจากสส

อันนี้ลำดับถัดไปที่จะขึ้นมาก็คือคุณสิทธาไหม
ใช่ไหมในลำดับเดี๋ยวขอแอบส่องแป๊บนึงนะคะ
คุณหญิงบอกว่าเหมือนได้พูดเหมือนพูดไว้ก่อนหน้านี้แล้ว
ก็จะอยากดันให้ก็อีกหนึ่งตำแหน่ง
คือเหมือนตอนนี้ก็คือส่งสอสอเข้าสภาได้หกคน
ค่ะ ใช่เนี่ย

ดิฉันได้แจ้งลาออกจากการเป็นสมาชิกสภาพผู้แทนราษฎร

ตามที่ได้ประกาศในวันที่เข้าสภาครั้งแรก
และจะเลื่อนลำดับของผู้สมัครของพักท่าน

มันรัวไปหมดเลย

จะเกิดขึ้นใน อาทิตย์นี้ ทีนี้
กรกตสรุปเมื่อวานเขาบอกให้ติดตามตอนต่อไปในวันนี้

ก็ติดตามตอนต่อไปในวันพรุ่งนี้
แล้วคือยังไงล่ะมลืนนี้คือโหวตนายกแล้ว

อาจจะเป็นวันที่สิบสามตอนเช้าหรือเปล่าด้วยซ้ำนี่
เก้าโมงเก้าโมงเก้าโมงครึ่ง

ซึ่งท่าทีนี้เนี่ยมันส่งผลมากกับสว.
เพราะว่าก็มีสวบางคนเริ่มออกมาแสดงจุดยืนแล้วว่า

จากสิบสามกรกฎาคมไปเป็นวันอื่นได้ไหม

เขาตัดสินใจกันให้จบก่อนว่าเขาจะ
ยื่นเรื่องให้สารรัฐธรรมนูลพิจารณา
พูดว่าขอเลื่อนแล้วมันเลื่อนได้ไหมจริงแล้วเนี่ย

มันเออ ใช่ ค่ะ สิบห้าวันใช่ ไหมซึ่งมัน ไม่จำเป็น จะต้องเป็นสิบสามก็ได้ ใช่ ค่ะ ใช่
ใช่ค่ะคือมันมีกระแสออกมาหลายกระแสมากว่า

ซึ่งถ้างดออกเสียงในที่นี้แปลว่า
ไม่รู้ว่าสองร้อยห้าสิบเสียงหรือว่าในกี่เสียงของสองร้อยห้าสิบเสียงอะ
แต่เท่ากับว่า สามร้อยสิบสอง เสียงนี้ต้องไปหาเสียงจากสสมาเติมให้ครบ สามร้อยเจ็ดสิบหก แบบนี้ค่ะ
มันก็เลยไม่รู้จะยังไงกรกตเองก็บอกว่ายังพิจารณาอยู่
สวบางคนก็กลัวว่าเอ้าแล้วถ้าเกิดโหวตให้ไป
แล้วหลังจากโหวตเสร็จปุ๊บกรกตส่งเรื่องไปสารรัฐธรรมนูล
ปั๊บตัดสินว่าเข้าข่ายอาญาปุ๊บ
แล้วคนที่โหวตให้นี่จะโดนอาญาไปด้วยไหม ใช่ อ่า
มันก็เลยแบบ มีคำถามเยอะมากเลยนะในทุกๆมิติเลย
ต้องติดตามจริงเรื่องการเมืองในช่วงนี้นะคุณผู้ชม
ข่าวใส่ไข่ สดกว่าไทย ใหม่กว่าเดิม เพิ่มเวลา